ทีนี้มาต่อครับต่ออีกสองพาดหัว
นั่นก็คือกรณีของเผาเชอรี่ไฮโซเชอรี่นะ

เลขหนึ่งพาดหัว จอรวบไอ้บ่าวฆ่าสปายฟอสเสียอ้วนยังกบดานในเขมร
ตอนนี้พลิกแผ่นดินล่าเสียอ้วนไอ้บ่าว
มือลั่นไก่ปลิดชีพสองศพน้องสปายและฟอส
เสียชีวิตที่เขาชีจันทร์ที่จังหวัดชนบุรี
ในช่วงวันหยุดเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าสำหรับคดีนี้นะครับ
เพราะว่ามีผู้ต้องหาที่ร่วมในขบวนการอีกหนึ่งคน
ได้เข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ผู้ต้องหาบรายนี้มีหน้าที่สำคัญในขบวนการฆ่า
นั่นก็คือเป็นผู้ที่ไปเช่าห้องที่ชนบุรี
เพื่อให้เสียอ้วนและทีมสังหารวางแผนนะครับ
ความคืบหน้าคดียิงนางสาวปวีนานาเมืองรักหรือว่าสปาย
และนายอนันตชัยจริตรำหรือว่าฟอส
เสียชีวิตบริเวณลานจอดรถฝั่งตรงข้าม
พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
หลังออกหมายจับเพิ่มอีกสองคนรวมเป็นหกคน

หนึ่งนะที่จับไปแล้วคือนายสายันศรีศุกร์คนชี้เป้า
และที่จับไปแล้วคือนายเกียรติศักดิ์หรือว่าบอล
สุรางแสงมีบุญเป็นคนขับรถให้เสียอ้วนกับมือปืน
อีกคนที่จับไปแล้วนะครับก็คือนายจีรศักดิ์หรือว่าป๊อปปี้
อุไนบันเป็นคนขับรถคุ้มกัน
และคนที่เข้ามอบตัวล่าสุดคือนายกฤษณะหรือมดศรีศุกร์นะครับ
เป็นคนเช่าบ้านวางแผนแล้วก็นั่งมาในรถคุ้มกัน
ยังเหลืออีกสองคนครับที่ยังหลบหนีอยู่ก็คือเสียอ้วน
แล้วก็นายนบรงหรือว่าบ่าววรินทเวศอายุ ยี่สิบสอง ปี
มือปืนที่ร่วมลั่นไก่สังหารเหยื่อนะครับ
เมื่อวานนี้ความคืบหน้าสำหรับกรณีที่นายมดเข้ามอบตัวนะครับ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชมบุรี
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่านายกฤษณะศรีศุกร์หรือมดอายุ ยี่สิบสอง ปี
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ถูกออกหมายจับไปเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้
ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจในพื้นที่ภาคใต้แล้วนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็ได้เดินทางไปรับตัว
เพื่อจะมาสอบสวนดำเนินคดี

เพื่อขึ้นมาที่ชนบุรีนะครับในพื้นที่เกิดเหตุ
จากการสอบถามตำรวจสพนาจอมเทียนเปิดเผยนะครับว่า
ได้รับคำสั่งจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ให้เตรียมพร้อมในการรับตัวผู้ต้องหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สำหรับนายมดเป็นคนเดินทางไปที่จังหวัดชนบุรี
เพื่อทำหน้าที่เช่าบ้านย่านนาเกลือ
แล้วก็รอให้เสียอ้วนกับผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด
เข้ามาวางแผนที่บ้านหลังนี้
ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมประกบกลุ่มคนตายและทีมคุ้มกัน
คือคุณตอนเกิดเหตุต้องแบ่งเป็นรถสองคันใช่ไหม
ขับเข้าไปเพื่อที่จะยิงทั้งสปายและก็ฟอส
นายมดนั่งอยู่ในรถคุ้มกัน
มีนายจีรศักดิ์นายจีรศักดิ์ก็คือนายป๊อปปี้
ป๊อปปี้เป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้เป็นคนขับ
เท่ากับรถคุ้มกันมีนายป๊อปปี้กับนายมดนั่งอยู่ด้วยกัน
ตำรวจก็ควบคุมตัวนายกฤษณะหรือมด
ไปที่สพของชมบุรีเขานะฮะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคือจริงแล้วคือเขาไปมอบตัวช่วงค่ำของวันเสาร์
แล้วก็คิดว่าจะเดินทางมาถึงก็คือวันอาทิตย์ช่วงค่ำ
แต่ทีนี้ค่ะตอนที่ไปควบคุมตัวมันมีการเดินทางล่าช้า
เพราะว่าตำรวจชนบุรีที่ขับรถไปรับตัวในมด
เขาก็เดินทางออกมาจากนครศรีธรรมราชที่ในมดมอบตัวเนี่ยนะ

ปรากฏว่าจะต้องย้อนกลับไปที่นครศรีอีกเพื่ออะไร
เพื่อพาในมดไปหาหลักฐานสำคัญบางอย่างเพิ่มเติม
ใช่นะครับแล้วก็ถึงจะนำตัวกลับมาสอบสวนที่ชนบุรีนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พอนายมดก็มีการให้สารภาพนะคะว่าทำหน้าที่เช่าบ้านพักที่นาเกลือ
ย่านย่านนาเกลือเขตพัทยาเหนือเนี่ยนะคะจะวางแผนสังหารน้องสปายน้องฟอส
แล้วก็ขับรถตามประกบผู้ตาย
โดยตัวเขาเนี่ยในมดเนี่ยนั่งอยู่ในยาริสสีขาวทะเบียนหนึ่งกไก่ดตปต
เก้าสี่เก้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร ซึ่งรถเนี้ยเช่ามาจากเต็นท์รถเมืองพัทยา
แล้วก็ทำหน้าที่นอกจากจะสะกดรอยตามแล้วก็เหมือนกับคุ้มกันทีมเสียอ้วนด้วยค่ะ
โดยนายมดถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็คาดว่าตำรวจจะนำตัวนายมด ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
รวมถึงฝากขังศาลจังหวัดพัทยาวันนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้
อย่างเมื่อวันเสาร์มีการนำตัวนายบอลกับนายป๊อปปี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปชี้จุดเรียบร้อยแล้ว
ก็ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะสรุปให้คุณผู้ชมฟังว่า
จับได้แล้วสี่คน มีนายสายันศรีสุขคนชี้เป้า
นายจีรศักดิ์หรือว่าป๊อปปี้คนที่ขับยาริส
แล้วก็ล่าสุดคือนายมดเพิ่งเข้ามอบตัว
ตอนนี้เหลือสองคนก็คือนายเบา
เบาก็มีข้อมูลมีความคืบหน้า
เพราะว่าตอนนี้คาดว่านายเบายังหลบซ่อนตัวอยู่ในไทย
คืออันนี้เขาก็มีสายข่าวแจ้งมา
น่าจะไปกบดานอยู่แถวจังหวัดภาคใต้ตอนบน
ไม่น่าจะไปอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนใต้
เพราะว่าในเบาพื้นเพเขาเป็นคนอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
แล้วก็อีกคนนึงที่ตามหาแบบพลิกแผ่นดินก็คือเสียอ้วน

ที่ตอนนี้ก็มีข้อมูลว่าอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านคือที่กัมพูชา
เพราะว่าอยู่ระหว่างให้สายข่าวในพื้นที่กัมพูชา
ตรวจสอบว่าตอนนี้หลบซ่อนตัวอยู่ในบ่อนกาซิโนแห่งไหน

หากรู้จุดที่แน่ชัดจะรีบประสานเจ้าหน้าที่ประเทศกัมพูชา
เพื่อขอความร่วมมือในการเข้าจับกลุ่มทันที
อันนี้พลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสองเป็นคนเปิดเผยออกมานะครับ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องของในมดที่มีการควบคุมตัวมาได้แล้ว
เดี๋ยววันนี้ก็มีรายงานข่าวมาว่า
นายตำรวจระดับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ตามมาดูความคืบหน้าของสำนวนการสอบสวน
วางแผนติดตามตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี
แล้วก็สอบปากคำในมดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพราะเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ที่สพนาจอมเทียน
ซึ่งเป็นศูนย์ในการที่จะสอบสวนนายมด

ไม่เปิดเผยข้อมูลใดต่อสื่อมวลชนเลย
ขณะที่ห้องสืบสวนก็ปิดเงียบนะครับ
ก็คาดว่าชุดสืบสวนกระจายกำลังออก
ตามหาเบาะแสเกี่ยวกับผู้ต้องหาทั้งสองนะครับ

ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของฟอส
แล้วก็บ้านของสปายที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสินนะครับ
หลังจากที่ตำรวจเปิดเผยปมสังหาร
เพราะเสียอ้วนมีความแค้นน้องสปายที่ไม่มีใจให้
แล้วก็เสียเงินไปเยอะซื้อบ้านให้โอนเงินซื้อรถให้
ขณะที่ฟอสกับสปายแอบคบหากัน
ปิดบังเสียอ้วนมาโดยตลอดแล้วก็ทำให้เสียอ้วนคับแค้นใจ
ขณะที่แม่ของทั้งสปายและแม่ของฟอส
ยังคงยืนยันว่าทั้งคู่เป็นญาติกัน
เป็นเพื่อนกันโตมาด้วยกัน
และไม่ได้คบหากันในแบบชู้สาวหรือในแบบแฟนนะครับ
เรื่องนี้แม่ของฟอสนางจอมศรีชมพูพื้น
บอกว่ามั่นใจว่าการตายไม่ใช่เรื่องชู้สาว
แต่เป็นการทวงหนี้และเรื่องของเงิน
ที่ผู้ตายและแม่ผู้ตายไปรับมาจากเขามา

และไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขของเสียอ้วน
และโดยปกติแล้วทั้งฟอสและสปายก็เป็นญาติกัน
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กจนโต

เรื่องนี้คงไม่เกี่ยวกับลูกของเธอก็คือฟอส
แต่มูลเหตุน่าจะเกิดจากเรื่องอื่นมากกว่า

อยากให้ตำรวจตรวจสอบข้อมูลกับทางญาติโดยตรง
หรือมาถามคนทั้งหมู่บ้านก็ได้
ว่าเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก

มั่นใจว่าฟอสไม่ใช่แฟนสปาย
แต่เป็นเพื่อนรักที่เติบโตมาด้วยกัน
และชอบไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดครับ
ส่วนทางด้านคุณยายของน้องสปาย

ว่าทุกอย่างเกิดจากเรื่องชู้สาวแต่ไม่ใช่

ปายอย่างแน่นอนนะครับเพราะทั้งคู่ไม่ใช่แฟนกันเป็นเพื่อนและ
เป็นญาติกันอีกทั้งพ่อของฟอสก็เป็นสะ
ก็เป็นสาวประเภทสองด้วยนะครับ
เนี่ยค่ะก็ทางด้านครอบครัวของน้องฟอสก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าวันนี้ตั้งใจจะเดินทางมาจากกาลสิน
จะมาที่พื้นที่สพที่ดูแลคดีนี้
แล้วก็บอกว่าจะเอาของต่างมามอบให้กับตำรวจ

เพราะว่าตำรวจก็ช่วยดูแลคดีเรื่องนี้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว
เมื่อกี้คุณยายบอกว่าฟอสก็เป็นสาวประเภทสอง